คุณผู้ชมในข่าวเมื่อวานนี้ห้างแตกโรงหนังแตกไม่ธรรมดาเลย
ตัวแม่ของจริงมาเปิดตัวภาพยนตร์ค่ะภาพยนตร์เรื่องทิศน้อย
พี่แท่งกำกับนะพี่เท่งเถิดเทิงกำกับคุณผู้ชมค่ะ
แล้วงานนี้พี่เท่งมาด้วยนางเอกของเรื่องคุณอ้ำพัชราภามาด้วย
จะอลังการตาแตกกันขนาดไหนไปดูค่ะ
อืม ฉันยังห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไป มันเป็นรักแท้ๆ มีใครต้องอุ้ย ตามหาอยู่ได้
กูนี่ไงล่ะ รักแท้ โอ้โห สภาพนี้เหรอรักแท้
อีดวงว่า มึงมาทำไม เอาก็มาตามดูไง

เดี๋ยวนะภาพขึ้นมาก็ไม่ได้ให้เกียรติที่ที่ฉันเล่าไปเลย
ฉันบอกว่าพี่อ้ำมาอย่างสวยอลังการไหน
ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกไหนพี่อ้ำเนาะ ไหนล่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมที่เดินมาเนี่ย

ก็คือหนึ่งในนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่เท่งนี้นะคะ

เปิดโชว์เรียกน้ำย่อยแบบจัดเต็มเลย
เท่งก็ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์มาเลย
แล้วก็ป๊ะเข้าให้กับพี่รัศมีแขค่ะ
มาในมาตรหญิงไทยห่มสบายโจงกระเบงนะฮะ

อนันดาเอฟริงแฮมกับคุณอ้ำพัชราภา
ก็มาจัดเต็มเหมือนกันชุดไทยพื้นบ้านค่ะ
แม่อ้ำของเราห่มสบายนุ่งจงกระเบนสีหวานหวาน
ปล่อยผมสวยคุณดูฟังเสียงกรี๊ดห้างจะแตกเอานะ
ไม้หวานดูแล้วเพลินตาลงบันไดเลื่อนมา
คุณเหมือนแบบนางฟ้านางสวรรค์ลอยลงมาเลยนะคะ
เลื่อนตัวลงมาถึงพื้นข้างล่างปุ๊บ

บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี แม่อ้ำมาเชียร์กันล้นเวทีเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะแม่อ้ำแล้วก็พี่เท่งนะคะ

ทุ่มเทตัวเองในการเล่นหนังเรื่องนี้นะ
ทิศน้อยเนี่ยนะพี่อ้ำวอนขอขออย่างเดียวเลย
ให้ทำอะไรก็ได้ให้เล่นหนักหนาสาหัส
ขอเรื่องเดียวเท่านั้นพี่เท่งให้อ้ำได้ไหม
เรื่องเดียวที่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังค่ะ
ไม่ลงในในไอ้ถังสองร้อยลิตร

ผมคิดว่านางนาค สวยทุกเวอร์ชันนะ
แต่พิเศษคือเวอร์ชันเวอร์ชันนี้สวยเกิน
แล้วคนสวยธรรมชาติมันต้องมีคนจีบเยอะ

กังวลกลัวจะหัวเหม่งหัวเถิก

พี่อ้ำไม่เคยปฏิเสธคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่านี่เป็นการกลับมาใน

ในการเล่นภาพยนตร์คุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาแน่นอนเรื่องนี้
และอย่างที่พี่เท่งบอกไปว่าแม่นาคแม่นาคเอ้าเกี่ยวอะไรกับแม่นาค

บอกอย่างนี้ก่อนทิศน้อยเนี่ยเป็นสไตล์แบบว่า
เป็นแม่นาคที่ก่อนจะเจอพ่อม่า
ไงเขามีเรื่องราวเวอร์ชั่นก่อนนั้นอีก

เป็นเรื่องราวแบบย้อนอดีตไปมาแต่ก็บอกเลยว่าฮาแน่นอนคุณผู้ชม

เท่านี้ยังไม่พอค่ะมีอีกหนึ่งนักแสดงที่มาร่วมแสดงหนังเรื่องนี้
ทนับประพาอย่างนี้นพวงอถั่วแระนะคะ
ก็มาเป็นสีสันให้กับงานรอบกาล่านี้
แล้วแพทย์นี่นะบอกเลยเข้าไปดูเรื่องนี้นะต้องดูให้ดีอย่ากระพริบตา

เพราะอะไรรู้ไหมแพทย์มาประมาณไปร่วมถ่ายทำเนี่ยสิบห้านาที

แล้วสิบห้านาทีที่ถ่ายไม่รู้เขาตัดเหลือกี่วินาที

รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนบอกว่าแผนโป๊ะดี

รูปที่ลงไปเนี่ยแฟนใหม่อะไรยังไงหรือเปล่าแจ๊กกะลีนก็เมาส์อยู่หลายวัน

นับประพาเขาบอกยอมรับเลย

ลงไอจีส่วนตัวเผลอไปติดรูปครึ่งหน้าของหนุ่มคนใหม่ที่เจ้าตัวกำลังคุยกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
พอครึ่งหน้าปุ๊บก็ไม่พ้นฝีมือชาวเน็ต
ซูมอะซูมแล้วก็ตามสื่อเปิดวาร์ปกันมาได้นะคะ
หนุ่มคนนี้อายุห่างกับคุณแพทย์สิบสี่ปี

ดีกรีไม่ธรรมดานักเรียนนอก
แพทย์ก็เคลียร์ชัดเลยว่าสถานะที่มาที่ไปไอ้ที่เปิดโป๊ะไปแล้วเนี่ยยังไง

แล้วจบนอกแบบว่าอุ้ยโปรไฟล์ดีขนาดไหน
ยังไงเล่ามาแม่รอฟัง
เท่าที่เราคุยกันมาหนึ่งปีเราไม่ได้ถาม
เรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมาเจ็ดปี

แพทย์บอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอะ

คือจริงทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทย์จะโสดหรือไม่โสด

เพราะในระหว่างทางแพทย์มีคนคุยตลอด

คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
คนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่
นั้นถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้
ไปจนเราสี่สิบเนี้ย

แพทย์มองว่าสิบสี่ปียังไงก็ยัง
ห่างไป อ่า

จะบอกว่าสิบสี่ปียังห่างเนี่ย

พวกเราพวกเราก็คุยเยอะ

สี่บ้างล่ะพี่เดี๋ยวจอดตรงนู้นนะเดี๋ยวหนูลงตรงนี้

คุยคนเดียวก็ต้องพบจิตแพทย์